คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะเราส่งนักข่าวมือดีที่ทำได้ทุกอย่าง
สัมภาษณ์ลิงก็ได้คุยกับมนุษย์ต่างดาวก็ได้
พิสูจน์ผีก็ทำมาแล้ว โอ้โห
เพราะว่าต้องไปพิสูจน์เรื่องลี้ลับเรื่องนี้ค่ะ
คือมุมหนึ่งเป็นเรื่องของความสวยงามของสถานที่นะคะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็สวยด้วยถ้ำนาคาอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติภูลังกา
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ มีคนที่เขาไปเที่ยวที่นี่ อ่า ครับ
แล้วเขาก็ถ่ายภาพเป็นคลิปเลยนะคือสวยงามจริง
แต่เขาสังเกตเห็นว่าหินนะคะที่เป็นหินล้อมอยู่เนี่ยนะครับ
เหมือนกับเป็นเกล็ดงูแล้วเป็นเหมือนโหเหมือนพญานาคเลื้อยอยู่อย่างเงี้ย
พื้นผิวลวดลายเนี่ยใช่เหมือนงูใหญ่ขดอยู่จริงจริงเนี่ย
เหมือนพญานาคเลยอะเห็นไหม จะเป็นอะไรได้แบบทุก นี่ไง
ทุกจุดของหินเลยอะ เป็นเกล็ดเลยอะ ใช่ใช่
เราก็เลยต้องหาคำตอบเรื่องนี้มาให้ว่าสถานที่ตรงนี้มีเรื่องเล่าในอดีต
มีตำนานอะไรยังไงบ้างไหมครับนะคะเราส่งติไปเลยนะ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรานะคะเอาตำนานของที่นี่ก่อน
ที่นี่เขามีเรื่องเล่าครับตำนานของภูลังกาค่ะ
เดิมนะคะเป็นที่ตั้งของเมืองรัตภานคร ซึ่งมีพระอือลืออือลือราชาเป็นผู้ครองนคร
แต่ต่อมาค่ะมีเรื่องราวความรัก ระหว่างเจ้าชายฟ้ารุ่ง
หลานชายของพระอือลือราชา ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด
มีความรอบรู้ มีรูปงาม กับธิดาของพญานาคราชที่แปลงกายเป็นมนุษย์
อภิเษกสมรสกันถึงขั้นมีพิธีฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืน
แต่ต่อมาค่ะธิดาพญานาคล้มป่วยกลายร่างคืนสภาพเดิม
ทำให้ชาวเมืองและพระอือลือราชาไม่พอใจ ขับไล่กลับเมืองบาดาล
ได้แจ้งให้พญานาคาราชได้รับทราบก็เลยเกิดความโกรธแค้น
ยกไพร่พลมาถล่มเมือง รัฐภานครและชาวเมืองรวมถึงสาบเลยนะคะ
สาปให้พระอือลือราชากลายร่างเป็นพญานาค เฝ้าอยู่ในบึงโขงหลงชั่วนิรันดร
กว่าจะเกิดเมืองใหม่ในดินแดงแห่งนี้ถึงจะล้างคำสาปได้
นี่คือตำนานของภูลังกานะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีบางคนเนี่ย ครับ
ที่เขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาก็โพสต์เรื่องราวนี้อะนะ
เขาก็โพสต์ข้อมูลเพิ่มมาให้บอกว่าตามตำนานเนี่ย
ปู่อือลือจะพ้นคำสาปเมื่อเมืองข้างเจริญ
ซึ่งก็คือบึงกาลได้เป็นจังหวัดมาครบสิบปีแล้ว
ก็เจริญแล้วไงเมืองข้างข้างอะครับ
นี้ได้อืมก็มีคนให้ข้อมูลมาว่า
ก็แปลกใจที่หลายคนเคยขึ้นไปกราบพระธาตุหลวงปู่เสา
และหลวงปู่วังแต่ไม่เคยเจอถ้ำนี้ อ๋อเคยขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติภูลัง
แต่ไม่เจอตรงนี้ซึ่งทางขึ้นอยู่ทางขึ้นใกล้กันเลยนะคุณภาคภูมิ
แต่หลายคนที่ขึ้นไปไม่เห็นไม่เคยเห็นจุดนี้ด้วยซ้ำ
มีบางคนนะคะโพสต์ภาพเพิ่มเติมให้ข้อมูลเพิ่มในโลกโซเชียลอะนะ
บอกว่าส่วนหัวของถ้ำคล้ายกับงูค่ะ
มีเพจสวทบึงการกรมประชาสัมพันธ์เขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ ครับ
ส่วนคล้ายลำตัวงูอยู่ที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬนะคะ อืม
ส่วนคล้ายหัวงูอยู่ที่แขวงอุดมไซที่สปปลาวค่ะ

บางคนเอามารวมกัน แต่มารวมกันเหมือนเป็นตัวพญานาค
เลื้อยอย่างเงี้ยค่ะส่วนหัวอยู่ที่ลาวส่วนตัวอยู่ที่บึงกาฬ
แต่บางคนเอามารวมกันก็คิดว่าอยู่ที่เดียวกันที่บ้านเรา
แต่ไม่ใช่นะคนละที่ คนละที่กัน
ครับพอเกิดกระแสแบบนี้นะคะหลายคนก็เลยบอกว่างดงาม
น่าค้นหาอยากจะไปที่ถ้ำนาคาที่อยู่บนยอดเขา
ภายในอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ทีมข่าวของเรา พอจะเข้าไป ก็เจอกับวัดชัยมงคลอยู่ที่ตีนเขาค่ะ ครับ
คนไปเยอะเลย ทีมข่าวก็เนี่ยขอพิสูจน์หน่อยอยากเห็นกับตา
ที่ติไปเนี่ยนะ ไปถึงต้องเจอวัดก่อน ใช่ค่ะ
เจอวัดก่อนแล้วคนไปเยอะเลยนะ ครับติบอกว่าโอ้โหพี่อุ๋ย
ทำไมฮะ เหรอ เดินเป็นชั่วโมง แล้วนับขั้นบันไดเลยนะ อ่า
ขั้นแล้วชันแบบนี้คือบันไดชันมาก
พอไปถึงยอดเขาค่ะมีหิน เหนื่อยเหนื่อย ต้องพันกว่าขั้นอะ มีอะไรนี่เหนื่อยหรืออะไรติ
ที่นั่งเนี่ยขึ้นไปยี่สิบขั้นเอง
ตีบอกผมเหนื่อยไม่ไหวขอพักแป๊บ
แต่ก็ขึ้นไปติก็พยายามขึ้นไปถึงยอดเขา
มีหินคล้ายเกล็ดพญานาคนะคะก็เดินไปตามซอกหิน
ก็จะมีหินขนาดใหญ่สามก้อน ครับ อยู่ติดกัน
คล้ายกับเกร็ดพญานาคจริงเหมือนกับพันเลื้อยอยู่รอบอะค่ะ

นี่ไงก้อนนี้มีเลขปรากฏอยู่

ส่วนใต้หินนะคะเป็นถ้ำค่ะก็มีพระนั่งวิปัสสนาอยู่ค่ะ
บริเวณรอบก็มีก้อนหินที่ลักษณะคล้ายกับเกร็ดพญานาคเหมือนกัน
นี่ค่ะคล้ายมากนะจุดนี้เนอะ

นางอรพินกิติล่าเป็นชาวบ้านนะคะที่พาติกับทีมข่าวขึ้นไปอะค่ะ
คนนี้ค่ะก็บอกว่าเธอเคยมานั่งสมาธิที่ถ้ำนี้มีมานานแล้ว
แต่หินยังไม่มีลวดลายคล้ายเกล็ดพญานาคเยอะขนาดนี้นะ

นี่ในถ้ำนะคะก็จะมีการนั่งวิปัสนากันอยู่บ้าง ครับ
คือนางอรพินบอกว่าช่วงปีนี้แหละเพิ่งจะเห็นว่า
หินเป็นลายคล้ายเกล็ดงูคล้ายเกล็ดพญานาค
ก็เลยเชื่อว่าปู่อือลือต้องการสื่อสารให้คนรู้ว่าท่านสถิตอยู่ที่นี่จริง
เพราะเคยมาปรากฏกายให้ชาวบ้านบึงโขงหลงได้เห็นในช่วงออกพรรษา
เขาภูลังกามีความอาถรรพ์จริงนางอรพินบอกค่ะ
เพราะคนที่มานั่งสมาธิรวมถึงเธอเองที่เคยมานั่งสมาธิ
เจอเรื่องประหลาดเยอะมากเธอบอกว่านั่งสมาธิอยู่เนี่ยนะ
สัมผัสได้ว่ามีมือขนาดใหญ่โฉบผ่านหน้าเธอไปวืบนึงอย่างเงี้ย อืม
เธอก็เลยเชื่อว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เคยมีชาวบ้านหลงเข้าไปในเมืองลับแหล่สามวัน
สามวันของมนุษย์เท่ากับสามอาทิตย์ของเมืองลับแหล
พอออกมาได้ก็บอกว่าในเมืองลับแลมีแต่ผู้หญิง

เราไม่ได้เจอเป็นพญานาคหรอกแต่เราจะเจอเป็นอย่างอื่น

มาบวชมาบวชวันแรกปุ๊บนั่งสมาธิ
ก็จะเป็นเหมือนฝ่ามือเหมือนฝ่ามือใหญ่มันจะมาหาเรา

คือถ้าคนกลัวถ้าไม่รู้ก็วิ่งลงเขาไปแล้ว

เขามาทดลองไงว่าเราจะกลัวเขาไหม
แค่คิดว่าเออเขาถ่ายลงไปในเฟสใช่ไหม
เราไปเห็นก็เลยบอกว่าเอ๊ะเขาถ่ายมาทำไม

หรือว่าเขาอยากให้คนอื่นรู้แล้วเหรอ

เพราะว่าในภูนี้นะถ้าเขาไม่อยากให้เห็นอะไร
ถึงคุณถ่ายยังไงคุณก็จะไม่ได้ภาพนั้นลงไป

คุณถ่ายยังไงไปคุณก็จะไม่ได้ภาพลงไปเลย

ก็แสดงว่าเขาอยากให้เขาเขาอยากให้เห็นอยากให้รู้
ถึงว่าติเพิ่งบอกผมเนี่ยคุณเขียนมาสอน ได้ข้อมูลจากคุณอรพินว่า

ต่อไปผมขอไปเมืองลับแล
ติจะได้ออกมาไหมล่ะออกมาทำข่าวเถอะ
เพราะว่าติทำข่าวได้แบบแต่ละเรื่องแบบน่าสนใจจริง
ริงอะใช่ไหมล่ะแล้วติบอกว่าติไปคุยกับนางสาวจุธามาศค่ะ
เธออยู่ที่หนองคายนะคะคือเธอดูข่าว
ก็เลยตั้งใจจะไปพิสูจน์
พอเห็นกับตาก็สัมผัสได้เลยว่าที่นี่
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ
ที่เขาลงเพจนะคะ ว่าเป็นเหมือนเหมือนงูเป็นพญานาคอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาลงว่ายังไงครับ ปุ๊บแรกที่เราเห็นในเพจเรามีความคิดยังไงครับ อยากมาเลยค่ะอันดับแรกอยากมาอยากมามาก อยากมาเพราะอะไรอะไร วิทยาศาสตร์เนี่ย ก็ก็อยากเห็น
คือถ้าดูจากสภาพของก้อนหินโขดหินต่างต่างเนี่ยอ่า
ส่วนมากลายหรือว่าลักษณะรูปร่างต่าง
มันก็เกิดจากการกัดกร่อนกัดซ้อใช่ไหมลมฝนน้ำพายุเนี่ย
แต่ที่นี่เนี่ยทำไมถึงออกมาเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
ใช่ ใช่นี่ไง ใช่ไหม ชัดแบบ
ชัดแบบทุกโขดทุกก้อนเลย
แล้วชาวบ้านบอกมาปีนี้นี่แหละที่เพิ่งเห็นชัดที่สุด
เห็นชัดมากขึ้นเอ่อหรือว่ามันเป็นเรื่องของ

แล้วก็ไปต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อไปถามว่าคนเท่าคนแก่

ไปที่หมู่บ้านตาดวิมารทิพย์

ที่เป็นอดีตในพรานในพื้นที่นะครับ
บอกว่าเขาเคยเข้าไปที่บริเวณก้อนหินดังกล่าว

ตอนนั้นยังไม่มีลวดลายอะไรเลย

นะจ้องตามองมาที่เขา

ไม่ได้คิดมาทำอะไรเลยสักพักงูตัวนั้นนอนราบลงกับพื้นแล้วก็เลื้อยผ่านหายไป

จริงไหมเชื่อไหมหรือว่ายังไงครับผม ก็ว่าลบลู่แต่ว่า
สิเป็นไปได้อยู่ เราได้สอบถามเรื่องนี้กับ พระ จากสำนักสงฆ์ธิติสารารามนะครับ ชื่อว่าพระวินิตนะฮะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าเคยนั่งวิปัสสนานะในพื้นที่เนี่ยแต่ไม่เคยเจออะไร
แต่มีคนเท่าคนแก่มีครูบาอาจารย์เคยไปนั่งวิปัสนาแล้วบอกว่า
นิมิตเห็นพญานาคอยู่ที่บึงโขงหลง และก็บริเวณถ้ำก็มีงูยักษ์มาปรากฏให้ชาวบ้านเห็นบ่อย
พองูยักษ์มาปรากฏสักพักนึงก็จะมีฝนตกลงมา
แต่ว่าเรื่องเกร็ดพญานาคเนี่ยหลวงพ่อมองว่ามันน่าจะเกิดจากธรรมชาติมากกว่า
เวลางูใหญ่ตัวนี้ออกมา มันก็จะเกิด ฟ้าเกิดฝน เกิดพายุขึ้นมา
อาตมาก็ได้ยินเท่านี้แต่ในความเชื่อของอาตมาก็คือก็มองแบบธรรมชาติ
เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ปั้นแต่งเอง
อาตมาไม่คิดว่าจะไปเป็นอะไรที่ถูกสาปถูกอะไร
นี่ฮะหลวงพ่อท่านบอกก็ธรรมชาตินี่แหละใช่ไหม
แต่อย่างน้อยเราก็ได้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว